ไปดูกันที่อีกหนึ่งความดีแล้วกันนะคะ แต่มาในอันนี้เนี่ยมาในรูปแบบของจิตอาสาค่ะคุณ คุณอาร์ต ค่ะ
สุดนะคะตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเขานะคะทำความดีเป็นจิตอาสารับส่งพี่น้องที่อยู่ท้องสนามหลวงนะคะ เพื่อที่จะไป ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับเลยค่ะว่ากระโดดลงมาทำงานตรงนี้เนี่ย
นอกจากจะเป็นความภาคภูมิใจแล้ว
ยังทำให้เจ้าตัวค่ะเป็นคนใจเย็นขึ้นอีกด้วยนะ
แล้วก็แม้จะทุ่มเทแรงกายแรงใจในงานจิตอาสาอย่างหนักค่ะ
แต่หนุ่มอาร์ตค่ะก็ยังมีกระแสที่ถูกพูดถึงในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็บอกค่ะว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้ท้อนะ
แต่บางครั้งที่มีการตอบโต้กลับไปก็เพราะอยากสะท้อนอีกมุม
ให้คนที่พูดถึงตัวเองในแง่ลบเขาสำนึกอะไรบางอย่างได้มากกว่าค่ะ
บางคนอาจจะบอกผมแบบทำไมต้องทำไมต้องไปปวดหัวกับคนพวกนี้ด้วยทำไมต้องไปอะไรอย่างเงี้ยผมจะตอบว่าสิ่งที่คุณทำมันดีแล้วหรอ สิ่งที่คุณทำอะมันดีกว่าผมทำไหมผมจะตอบในลักษณะนี้มาก
กว่าแล้วก็แล้วก็อีกคำนึงที่บอกว่าเวลาคนเขาทำไม่ดีครับเราเขาจะไม่รู้หรอกว่าเขาทำไม่ดีเราควรจะบอกเขาดีๆแล้วผมก็
บอกเขาดีคือไม่ได้สวนเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ด่าเขาแรงแรงแต่ตอนนี้คือถามว่าคนที่ว่าเราแทบจะไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งที่ว่า
เราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยก็พี่ก็อาจจะเห็นผมส่วนน้อยลงเพราะเพราะไม่ค่อยมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ท้อเลยครับถ้าท้อไม่ทำแล้วครับแต่ก็ยิ้มรับไปครับยิ้มรับสู้แล้วก็พยายามทำ พยายามทำ โดยที่ จะไม่มีอารมณ์มากที่สุดนะฮะก็ก็พยายามทำมาตลอดหนึ่งปีครับก็โอเค
เรื่องของการทำความดีค่ะ อะไรที่ทำแล้วดีต่อคนอื่นนะ เราก็รู้อยู่แก่ใจเราก็มีความสบายใจในตัวเราเองนั่นเองค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
คุณอาร์ตพระสุทธิ์จะไปเป็นจิตอาสาด้วยค่ะ
ที่ท้องสนามหลวงอยู่หน่วยงานขนส่งนั่นเองนะคะ
ถ้าใครไปเจอหนุ่มอาร์ตก็ส่งยิ้มให้หน่อยเป็นกำลังใจก็แล้วกันค่ะ